สำหรับลีกสูงสุดก็แข่งขันกันวันเสาร์สี่แล้วก็วันอาทิตย์สี่นะครับ
หลังจากกลางสัปดาห์เนี่ยก็เตะกันมาแล้ว ครับ
ซึ่งก็มีโปรแกรมที่จะต้องให้ทีมใหญ่หลายทีมแก้ตัว
ก็พลาดนะครับแพ้ขาบ้านส่วนเมืองทองเนี่ยก็เสมอในบ้านเหมือนกัน
ดังนั้นเนี่ยวันนี้นะครับโปรแกรมที่น่าสนใจนะครับ
มีเจ็ดคะแนนจากการลงสนามสี่นัดเหลือโปรแกรมตกค้างอีกสองเกมนะครับ
ฉะนั้นเนี่ยควรต้องเก็บให้ได้เหมือนกันแล้วก็นักขนาดนี้นะครับ
แล้วก็ได้ชัดชัยบุตรพรมกลับมาเฝ้าเสาอีกครั้งหนึ่งเกมที่แล้วโดนแบนไปนะครับ
สหรัฐอยู่เย็นเทียรสินแดงดาสันติภาพจันง่อมอิรฟานฟันดี้จักรพันธ์ไพรสุวรรณ
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องแจ้งให้แฟนทราบหลายคนยังถามมาอยู่นะครับ
ยังไม่อนุญาตให้แฟนบอลเข้าชมเกมในสัดส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุสนาม
ก็คิดว่าเดี๋ยวคงจะมีข่าวดีตามมาในช่วงกลางสัปดาห์หรือว่าสุดสัปดาห์นี้นะครับ
ส่วนความพร้อมของทีมเยือนนะครับโปลิสเทโลก็เพิ่งปลดล็อกชนะนัดแรกในเกมล่าสุดนะครับ
เอวันโดปาลิสต้ากองหน้าคนสำคัญนะครับแต่จะได้ธีรเทพวิโนไทยกลับมาช่วยล่าตะข่ายนะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีเจนพบโพขี่นะครับที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงนะครับ
ลงไปเพิ่มความดุดันในแนวลุกอีกคนนะครับ
แล้วก็โปรลิสเทโลชนะสี่นัดด้วยกันนะครับ อืม
นัดนี้ก็ต้องเรียกความมั่นใจกันหน่อยนะครับสำหรับแชมป์เก่านะครับ
ส่วนอีกทีมหนึ่งที่ต้องบอกว่าก็ต้องเรียกความมั่นใจเหมือนกันนะครับ
ทีมอันดับสุดท้ายของตารางนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ
ล่าสุดอย่างที่บอกไปนะครับก็สะดุดมาหลายนัดเลยนะครับ
ล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับหนองบัวพิชยะไปหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
เกมนี้หวังคว้าชัยชนะในบ้านให้ได้แต่ต้องรอเช็คความฟิตแข้งหลักที่ลงสนาม
ต่อเนื่องหลายคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชาติชายแสงดาวซาดอร์มีซาเยฟ
แล้วก็อดิศักดิ์ไกรสอนนะครับส่วนในรายของสมพรยศผู้รักษาประตูมือหนึ่ง
ก็น่าจะได้กลับมาลงสนามนะครับเช่นเดียวกับบุญทวีเทพวงศ์ฟูลแบ็กสารพัดประโยชน์นะครับ
แล้วก็ธีรพลเยาะเย้ยรวมถึงพิชาอุทาน่าจะมีชื่อกลับมาเป็นสิบเอ็ดตัวจริงนะครับ
ส่วนทีมเยือนขอนแก่นครับโอ้โห ต้องบอกว่าขึ้นมาบนไทยลีกหนึ่งเจอแบบว่างานหนักเลยนะครับ
ผลงานไม่ค่อยดีนะครับชนะไปเพียงหนึ่งนัดเท่านั้น
กุญซือของทีมครับอย่างคาลอสเอดูอาโดขอนแก่นนะครับ
ก็ล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับนครราชศรีมาสุดมันเลยนะครับ
ต่อหนึ่งต้องบอกว่าเกมนั้นก็ค่อนข้างที่จะเดือดด้วยเพราะว่ามีใบแดงหนึ่งใบนะครับ
เกมนี้มีปัญหาในการจัดทัพเมื่อจะหมดสิทธิ์ใช้งาน
อลงกรจรนาทองนะครับที่โดนใบแดงในนัดที่แล้ว
ถูกไล่ออกจากสนามนะครับส่วนอาลิฟวิเอล่าแล้วก็อภิสิทธิ์ขวนขวาย
แนวรับยังไม่สมบูรณ์ขณะที่สุวิทย์ไปพรมราชแบ็กซ้ายอัธวิทย์สุขช่วย
แล้วก็ปานเดชาเงินประเสริฐนะครับยังไม่ผ่านความฟิต
โดยตัวความหวังก็อยู่ที่จักริดพารพลแล้วครับ
แล้วก็รวมถึงอิฟซันเมโลที่ยิงไปแล้วสามประตูให้กับขอนแก่นนะครับ
นาฬิกายังมีนครราชศรีมาพบกับแบงคอกยูไนเต็ด
หนองบัวพิชยะพบกับเชียงรายยูไนเต็ด
แล้วก็อีกสองคู่หลังที่เราพรีวิวไปแล้วนะครับ
จีเจอเทโรแล้วก็เมืองทองพบกับขอนแก่น
มีการโพสต์คลิปครับไปดูกันหน่อยครับเกมที่จะดวนกับทางแกรนอันดามันระนองครับ
แต่เขาบอกว่ายืนยันนะครับว่าพร้อมจะลงดวนในการแข่งขันวันนี้โอ้โห
นี่ต้องบอกว่าช่วงนี้ปกติช่วงนี้ฝนตกอยู่แต่ว่าจังหวัดตระนองเองปกติก็ฝนตกอยู่แล้ว
คือที่ใต้เขาตกทั้งปีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในช่วงก่อนอันนี้เนี่ย
หลายเกมของระนองที่เล่นในบ้านเนี่ยก็ได้เปรียบคู่แข่งจากเรื่องของความคุ้นชินสภาพสนาม
แต่ว่าเท่าที่เห็นในภาพแบบนี้ผมว่าเล่นเล่นยากมากนะครับ
แต่อันนี้เป็นข่าวล่าสุดเขายืนยันกันมาเหมือนกัน
ว่าสภาพสนามจะเป็นแบบนี้เนี่ยแล้วสุ่มเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บมากนะต้อมนะ
ครับก็ส่วนใหญ่แล้วภาพที่เห็นมานะครับทั้งเวลาเล่นที่จังหวัดสนามกีฬากลางจังหวัดระนองเนี่ย
เตะส่วนใหญ่จะไม่เจ็บเพราะว่าปะทะกันแต่ว่าจะเจ็บเพราะว่าดินเข้าตา
อ่าใช่แล้วก็มีจังหวะอาจจะแบบเหยียบบอลลื่นก็ มีเหมือนกันคือครับ
คือบางสนามเนี่ยฝนตกบางที่เนี่ยเขาบอกว่าหัวเข่าพังเหมือนกันนะ
บิดเสียหมดเลยอะจังหวะที่เหยียบบอลแล้วลื่นล้มเนี่ยนะครับ
ครับก็ก็ต้องลงแข่งก็อาจจะต้องระวังกันนะครับในบรรดาผู้เล่นทั้งสองทีมนะครับ
แต่อย่างที่พี่เจบอกไปก็คือยืนยันว่าพร้อมลงเตะตามโปรแกรมอย่างแน่นอนนะครับ
ที่จังหวัดระนองก็ติดตามกันได้นะครับสำหรับศึกไทยลีกสอง
คู่ระหว่างสุโขทัยพบกับแกรนอนาบันรานองเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ
พิเศษจากผู้สนับสนุนนะครับ ก็ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์วิชามหาคุณนะครับ ประธานมูลนิธิต่อต้านการทุจริต
รวมทั้งแขกผู้มีเกียรติคนอื่นๆด้วยที่ร่วมกัน
ช่วยอัดฉีดให้กับนักฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ
เงินอัดฉีดพิเศษอยู่ที่จำนวนทั้งสิ้น สองล้านเก้าแสนบาทนะครับ
แต่ว่าประเด็นที่ต้องติดตามกันต่อนะครับ
นั่นก็คือเรื่องของผู้ฝึกสอนนะครับ
นั่นก็คืออดิศักดิเบนจาสิริวัลนะครับอุปนายกสมาคมฟุตบอล
ก็เปิดเผยว่าขอบคุณทุกภาคส่วนที่ช่วยสนับสนุนทีมฟุตซอลไทยนะครับ
ส่วนเรื่องของผู้ฝึกสอนก็ต้องดูสัญญาของโค้ชหมีก่อนนะครับ
ชิงแชมป์อาเซียนจัดแข่งขันได้ก็ต้องให้โค้ชหมีรักษาการไปก่อนนะครับ
แต่ว่าโค้ชใหม่ตอนนี้มียื่นเข้ามาแล้วเป็นชาวต่างชาติห้าคนด้วยกัน
รอบนี้จะมีการพิจารณาอย่างเข้มข้นนะครับ
โดยจะให้โค้ชชาวต่างชาติเขียนแผนงานเสนอเข้ามา
ลงลึกรายละเอียดทั้งเกมลุกแล้วก็เกมรับ
แล้วก็จะมีการเรียกสัมภาษณ์เป็นรายบุคคลด้วยนะครับ
รวมถึงเรื่องของทัศนคติครับ
ก็จะมีหลายท่านอยู่นะครับในขณะนี้อยู่ในช่วงสัญหานะครับ
ก็มีคือเราอยากให้เป็นเป็นขั้นตอนเป็นระบบสักนิดหนึ่งในเรื่องของการสัญหา
เพราะว่าเราอยากจะเปิดกว้างให้ผู้ที่สนใจเข้ามา
แล้วก็เสนอตัวมาผมให้ทุกท่านเนี่ยได้ทำเขียนเป็นลักษณะเป็นโครงการเป็นโปรเจกต์นะครับ
ในในช่วงสามปีนี้นะครับก่อนก่อนฟุตซอลโลกมาให้เราเพื่อพิจารณาด้วย
แล้วก็จะมีขั้นตอนในการสัมภาษณ์ด้วยนะครับ
แต่ว่ามีชื่อของทั้งมิเกและกาเก่าอยู่ด้วยครับ